คุณผู้ชมแน่นอนนะฮะตอนนี้หลายฝ่ายออกมาร่วมกัน
รณรงค์ให้ประชาชนไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่แน่นอนหลายคนอยากฉีดครับ
แต่ว่าลงทะเบียนไม่ได้ไม่ได้คิวส่วนคนที่ไปฉีดแล้ว
บางคนก็มีผลข้างเคียงแล้วล่าสุดเนี่ยมีผู้ใหญ่บ้านที่แพร่
ก็ไปฉีดแล้วกลับบ้านไปนอนลักษณะเหมือนมีเสียงกรน
แล้วก็หายใจไม่ออกสุดท้ายเสียชีวิต มันทำให้คนหลายคนคิดว่า ค่ะ
แล้วจะกล้าฉีดไหมมันยังคงเป็นคำถามในใจของชาวบ้านว่า
โอ้โหจะฉีดดีไหมอะ ถ้าเป็นโรคประจำตัวฉีดไปแล้ว ใช่
มันจะมีผลกระทบข้างเคียงแบบนี้ไหมอะ แล้วแล้วกลุ่มแรกเจ็ดกลุ่มเสี่ยงเนี่ย
ที่มีโรคประจำตัวให้ไปลงทะเบียนก่อนฉีดก่อนด้วยนะใช่ใช่
เนี่ยมันก็ยังคงเป็นคำถามที่หลายคนอยากได้คำตอบว่าเอ๊ะ
มันมันมีผลกระทบกับคนที่เป็นโรคอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะทีนี้เนี่ย
ความสูญเสียที่มันเกิดขึ้นมันก็ทำให้ครอบครัวของเขา
ก็คือภรรยากับลูกเนี่ยนะฮะก็เสียใจแล้วฮะกอดกันร้องไห้นะฮะ
เพราะว่าสูญเสียเสาหลักครอบครัวไปก็คือพ่อหรือว่าสามีเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายอุดรเย็นจิตอายุสี่สิบเจ็ดปีซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หกนะฮะ
ตำบลห้วยม้าอำเภอเมืองแพร่ก็เสียชีวิตไปหลังจากที่ไปฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า
แรกมาเพียงวันเดียวภรรยาของผู้เสียชีวิตนะฮะ
คุณเนธนภาบอกว่าสามีไปฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรก
วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมตอนสิบโมงจากนั้นก็กลับไปพักผ่อนที่บ้านตามปกติ
ตกบ่ายก็ออกไปดูเรื่องของการทำถนนในหมู่บ้านก็เหมือนจะไม่มีอะไร
ต่อมาวันที่สิบแปดนะคุณผู้ชมสิบแปดพฤษภาคม
นะฮะก็ขับรถออกไปรับจ้างนะฮะจนถึงบ่ายสามโมงนะฮะ
แล้วก็ออกไปดูถนนอีกทีหนึ่งจนถึงสามทุ่ม
นั่งดูทีวีกับลูกกับเมียอาบน้ำขืนนอน
สักพักนึงได้ยินเสียงสามีเหมือนจะเสียงกรน
แบบกรึกอะไรอย่างนี้นะฮะดังขึ้นมา
ภาพที่เห็นคือลิ้นจุกปากสามีแล้ว
พยายามตะเกียกตะกายตัวแข็งหายใจไม่ออก

เจ้าตัวก็พยายามโทรหากู้ภัยมารับตัวไป

มันเกิดผลกระทบจากการฉีดวัคซีนหรือเปล่าก็ยังไม่ทราบ
หมอส่งศพไปทันสูตรที่กรุงเทพอยู่นะฮะรอผลอยู่
แต่ก็ยังคงมีคำถาม
ภรรยาก็ถามมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการที่สามีไปฉีดวัคซีนหรือไม่
ฟังเสียงภรรยาของผู้เสียชีวิตนะฮะ
จะตึงบัฉีดอยู่แล้ว ตึงบัฉีดอยู่แล้วเปิ่นก็สองที่สองใจเหมือนกันเนาะ ในเมื่อเป็นผู้นำอีเนี่ยเปิ่นก็ต้อง นำลูกบ้านของ คือลูกบ้านเหมือนกับว่า มันบ่น่าจะมีอย่างเกิดขึ้น จริงๆเขาก็ทำหน้าที่แบบเป็นผู้นำชาวบ้านเนาะ
ความเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ต้องทำเป็นตัวอย่างคือ
ไปฉีดวัคซีนมาชาวบ้านจะได้เชื่อแล้วก็ไปฉีดตาม
แต่ว่าพอเรื่องมันเกิดขึ้นทำให้ผู้ใหญ่บ้านเสียชีวิตชาวบ้านนะคุณผู้ชม
ในพื้นที่ของเขาก็จับวงคุยกัน
คนที่ไปช่วยงานศพก็นั่งคุยกันโจทย์จันทร์ทั้งงาน
ฉีดดีไม่ฉีดดีเริ่มสองจิตสองใจเอายังไงดี
ฉีดไปแล้วจะเป็นอะไรไหมนะฮะจะปลอดภัยไหม
อย่างนางรำพันธ์โลกคำลืออายุห้าสิบหกปีเอง
ชาวบ้านคนนี้ก็ลงทะเบียนแล้ว
แต่พอมาเจอเรื่องของผู้ใหญ่บ้านโอ๊ยไม่กล้าไปฉีดแล้วล่ะ
ตอนนี้พออยู่บ้านนอกมันก็ไม่ค่อยจะเสี่ยง

ทีนี้เรื่องของการเสียชีวิตของผู้ใหญ่บ้านคนนี้เนี่ย
นายแพทย์ขจรวินัยพาณิชย์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดแพร่
ท่านเป็นภูมิในการโรงพยาบาลแพร่ก็บอกว่า
จริงแล้วเบื้องต้นผู้ใหญ่บ้านที่เสียชีวิต
เขามีโรคประจำตัวเป็นไทรอยด์เป็นพิษ
แล้วก็ไปรับยาที่โรงพยาบาลเป็นประจำนะฮะ

ไม่น่าจะมีผลเกี่ยวข้องกับเรื่องของวัคซีนนะ
ทางโรงพยาบาลก็ส่งศพอย่างที่บอกไปว่า
เข้ามาในกรุงเทพมาชนสูตรที่รามาธิบดีเดี๋ยว
อีกสักวันสองวันปลายสัปดาห์นี้จะรู้ว่าการเสียชีวิตของผู้ใหญ่บ้าน
มันเกิดขึ้นจากโรคประจำตัวหรือการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้า